คือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่จริงแล้วความทั้งหมดเนี่ย
อาจารย์ลักษณ์ก็ทักนางไง ว่าจ๊ะตอนนี้ เหมือน เป็นอะไรอยู่หรือเปล่า
จำได้ไหมตอนที่ไอ้จ๊ะคุณจ๊ะนะต้องเรียกคุณจ๊ะนะ
เดี๋ยวคุณหนุ่มหาว่าฉันพูดไม่เรียบร้อยอีกหาว่าฉันชอบพูดยำคำหยาบ

เออ มันก็แว้งกันเองอยู่เนี่ย
ปรากฏว่าจ๊ะก็เลือดออกจมูก เล่นเล่นปุ๊บก็พี่ อยู่ดีๆนางร้องเพลงอยู่อะ อืม ทักเลย
เลือดก็ คิดตอนแรกที่จ๊ะจ๊ะจ๊ะต้องไปหาหมอบ้างนะจ๊ะแกคิดเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ส นางมาอัดมูไนท์ สักพักหนึ่งไฟดับปึ้ง

อยู่ดีแกมาอีกแล้วรอบที่สองรอบแรกมาตัวแม่เอารอบแรกมูไนท์รอบที่สองตัวแม่มาแล้ว
ก็ดับแล้ว ตัวแม่ก็ดับ ดับสองครั้งเลยถามว่าจะอ๋อพี่หนูลืมว่า
เออแปลกเนอะรายการที่หล่อนมาเจอฉันที่ไรหล่อนหล่อนลืมทุกครั้งเลยเนาะ
อะไรอย่างเงี้ย ลืม หมอลักษณ์ก็มาเนี่ยก็ถึงบอกว่าหมอลักษณ์อย่าให้ตาแดง ลืมอะไรอะ
โอ้ใช่ ถ้าหมอลักษณ์ตาแดงแล้วเดินมาทักนะโอ้เดินหนีดีกว่า
แดงใช่ไหมคุณแม่ ไม่ใช่ ให้คนละเรื่อง จริง ไม่ครับอาจารย์เขาจะหลังพระอาทิตย์ตกดินเขาจะมีพลังมาก เกิดเปลี่ยนเสียงนะ อืม แต่แต่แต่แต่อย่าไปนัด

มอน แต่ปรากฏว่าคิดดู จริงๆแต่ถ้าสมมติสี่โมงห้าโมงเอาแกไปทำงานแกจะ ใช่ใช่ใช่ใช่
หนูเคยทำรายการกับแกแกจะต้องมาสักหลังหก เพราะทุกคนก็เคยทำรายการกับนางหมดนี่ใช่ไหมล่ะ นางก็ตาย ต้องมืดต้องมืดแล้ว
เย็นมากตอนบ่ายยากเย็นมากยากเย็นกับชีวิต หมอลักษณ์เนี่ย
ปรากฏว่าตาแดงปุ๊บเนี่ย คุณรู้ป่ะมีคนจะทำของใส่คุณอยู่ นั่นคือยังไม่ได้ทำจะทำเหรอหรือ
มีของทำของ ใช่ ให้ไปรู้สึกอาจารย์ลักษณ์บอก ให้ไปรดน้ำมนต์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทำลำของแล้ว แล้ววิธีแก้ทำไง
ตอนแรกฉันบอกหมอรักจะจริงเหรอวะเออมันก็แบบว่าตัวมันเองเขาคิดว่ามันป่วยมาตอนนั้นคือ เล่นคอนเสิร์ตทุกคืนไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย เต้นเยอะ

นึกว่านางคนเรามันจะเลือดออกอะไรบ่อยได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เส้นเลือดเปราะในจมูกยังร้อนนะร้อนเหนื่อยแต่ว่าออกปาก
สแกนอย่างดีไปหาหมออย่างดีก็ไม่เจอ

ไม่แล้วคือยังไงอันนี้คือหมายถึงว่าพอตอนนี้มีนักร้องคนไหนที่
ตอนต่อหน้าน่ะก็ยิ้มใส่กัน
รับหลังก็เล่นแบบว่าศัยยศาสตร์ใส่นาง

เรื่องงานเมื่อก่อนช่วยไอ้จ๊ะมันพี่มันมีงานคือมันมี

ไอ้จ๊ะรับงานเยอะมากแล้วแบบว่า รับงานเยอะอะ

ก็ไม่รู้ตอน ตอนนั้นนางไม่มีตอนนั้นนางไม่มีหลัวนะ
ไม่ก็ ก็ไม่มีแต่ แต่ก็ไม่แน่ใจแต่แต่รู้ว่าเนี่ยก็คือที่

ไม่แต่พี่จ๊ะเล่าให้ฟังว่าที่ที่เนี่ยที่จับได้ที่เขารู้นะ
ทุกวันนี้เขาก็รู้นะ พยายามแผ่เมตตาให้จบไป เขารู้เขา
วันนี้ ทุกวันนี้ยังเคยทุกวันนี้นางก็เลยขึ้นคอนเสิร์ตรู้ว่าคนนี้
นางบอกพี่มดบางงานอะนางก็จะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน
เป็นเพื่อนร่วมอาชีพนั่นเอง ก็อยู่ใกล้ชิดกันเลยอะเจอกันนะก็ทุกวันอะ
คนก็เลยต้องคิดว่าอ้าวก็ต้องเป็นศิลปินค่ายเดียวกันสิ
ถูกต้องป่ะถ้าเรา พูดอย่างเงี้ย อืมอืมอืม
ถูกป่ะพี่มด ขึ้นเวทีต่อกันตรงนั้นคนนี้ลงคนนี้ขึ้นนะ
สวนกันปั๊บยัง สบายดีนะจ๊ะน้อง
ลองเรียกนางมาถามนางบอกสองอย่าง น้องเหรอ เดี๋ยวใครน้อง
นางบอกว่าสองอย่างที่นางจดจำไว้อะ คนนั้นรุ่นพี่
จดจำว่ามีพิธีกรคนหนึ่ง
ก่อนที่นางร้องขั้นหัวปรากฏว่านางไปขึ้นเวทีปุ๊บ
พิธีกรคนที่กลับบ้านไม่ยอมสัมภาษณ์นาง อันนี้นางจดจำไว้
แล้วอีกครั้งหนึ่งพิธีกรคนนี้เจอหน้านางอุ้ยน้องน่ารักนะ

แล้วอันนั้นนางจำไว้อันนี้นางมาสัมภาษณ์ในตีท้ายครัวนะ
กับอีกอันหนึ่งคือผู้หญิงคนนี้ต่ออุ้ยจะหมดเวลาแล้ว
ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้ต่อหน้าต่อตาเนี่ยก็พูดกับนางดีแต่รับหลังมาเล่นของนางที่แบบว่า
สู้อะไรไม่ได้คนก็เลยไปถามว่าเฮ้ย
สุดกระแตเปิดเผยว่าน้องไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะแต่คนโยงเนี่ยมันเก่งจริง
จริงได้ยินข่าวจากแฟนคลับนะเขาบอกว่ามันมีข่าวแบบนี้
เรายังขำเลยข่าวอะไรตลกเพราะส่วนตัวเนี่ย
เป็นคนไม่เชื่อเรื่องการทำของเชื่อเรื่องการทำบุญ
ความกระตันยูและการทำความดีมากกว่าพร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแน่นอน
และอีกไม่นานนี้ก็จะได้ทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนางก็ว่างี้ อืมอืมอืมอืม อ่า
แต่กระแตไม่น่าจะใช่ถ้าเป็นกระแตกับคนอื่นน่าจะใช่
อ่า แต่คู่นี้ไม่ใช่ แต่มีตัวตนใช่ไหม เนี่ยเนี่ย ไม่ได้เป็นนักร้อง
แล้วจ๊ะก็รู้ว่าเป็นใครด้วยใช่ไหมใช่จ๊ะรู้ว่าเป็นใครไม่ใช่หรอก
น้องกระแตไม่ต้องกังวลหรอกไม่ใช่น้องจ๊ะหรอกแต่น่าจะเป็นคนอื่น
ถ้าหนูเป็นอะไรนะ แต่เนี้ยเอจ๊ะรู้ จ๊ะรู้
รู้แล้วเนาะว่าคนไหน รู้ว่าเป็นใคร รู้ แต่มันก็ไม่มันก็ไม่มีหลักพี่ มันไม่มีหลักฐาน
ด่ากันค่อยว่าไปอย่างหนึ่งถูกไหมล่ะ เดี๋ยวหมอผีส่งอินวอยมาให้
แต่อันนี้แหมบอกว่าไปทำของหลักฐานอยู่ไหน

ถูกป่ะ คนก็สงสารกระแตกันดูดิก็โดน โดน

กระแตไม่โดน นางก็งานนางก็ชุกพอกันนางก็ไม่ต้องอิจฉากันเรื่องอะไร